วันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีพาดหัวตัวใหญ่ที่สุด
เป็นข่าวที่พาดหัวว่าสาวขอเพลงที่มีงู
เน็ตคนดังโดนจับค้ายานรก
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะกลางปีหกศูนย์เนี่ย
เรามีคลิปเผยแพร่ออกไปที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในผับ
แล้วก็ตะโกนขอเพลงที่มีงูหน่อย
แล้วก็มีเพลงตื้อให้คุณเต้นนะ จนเป็นท่าเต้นสุดฮิต
ของวัยรุ่นเมื่อปี หกสิบ ต่อเนื่องมาถึงปีที่แล้ว
แต่ปรากฏว่าคราวนี้เกิดเรื่องราวกับเธอ
เพราะเธอไปเกี่ยวพันกับเรื่องของคดียาเสพติด
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจยึดยาเสพติดจากเธอ
แล้วก็แก๊งได้เป็นไอซ์ถึงแปดกิโลกรัม
คุณยาบ้าถึงหกพันเมตร
แล้วก็ยังมียาเสพติดชนิดอื่นและทรัพย์สินรวมกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ
ภายหลังจากตำรวจนครบานแถลงการจับกลุ่ม
เครือข่ายค้ายาเสพติดย่านรามอินทรา
โดยตำรวจสืบสวนนครบานหนึ่งสืบทราบนะครับว่า

มักจะมีการส่งมอบยาเสพติดอยู่เป็นประจำ
หน้าห้างสรรพสินค้าขนาดย่อมแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็เลยวางกำลังเฝ้าดูพฤติการ
กระทั่งพบผู้ต้องหาขับรถยนต์มากันสามคน

ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำมาวางไว้ข้างเสาไฟฟ้า
ทีนี้แหละครับตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มไว้ได้สองคน
ก็คือนายธนัดเชียงวันนาและนายสุชาตินินทอง
ส่วนนายสรวิทย์แดงบุตรดีหลบหนีไปได้นะครับ
นี่ยังไม่เจอตัวของสาวที่ขอเพลงที่มีงูนะ
จากนั้นตำรวจขยายผลไปค้นบ้านพักของผู้ต้องหาในซอยรามอินทา๑๑๗
ซึ่งใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติดไปพบของกลางที่น่าตกใจครับ
เป็นไอซ์อีกเจ็ดกิโลกรัมและยาบ้าอีกหกพันเมตร
เมื่อสอบสวนผู้ต้องหาให้การซัดทอด
ว่านายพรชัยคุ้มครองแฟนนุ่มของนางสาวสุพัตราบัวแก้ว
หรือว่าใบเตยเน็ตไอดอลที่เคยโด่งดังในโลกโซเชียล
จากกรณีไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วขอเพลงที่มีงู
โดยทั้งนายพรชัยและนางสาวสุพัตราเป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลัง
ตำรวจจึงเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายพรชัย

ผู้หญิงคนนี้มาขอเพลงดีเจขอเพลงที่มีงูหน่อยมีงูหน่อย

ใช่แล้วชื่อของเธอคือน้องใบเตยก็ดังมากเลยนะ
ดังฮะตอนแค่คลิปเดียวนั้นคนชมเป็นล้านล้านนะฮะ

พอรู้ตัวว่านายพรชัยเป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลัง
ตำรวจจึงเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายพรชัย
พบเคตามีน สามจุดแปด กรัม พร้อมกับอายัดรถยนต์ สาม คัน
จักรยานยนต์หนึ่งคันทองรูปภัณฑ์นาฬิกาโลเล็กเรือนแสน
แล้วก็ทรัพย์สินต่างหลายรายการรวมมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
ซึ่งตำรวจยืนยันว่าใบเตยมีความผิดชัดเจนเช่นเดียวกัน
เพราะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับแฟนนุ่มในการค้ายาเสพติดแล้วครับ
โดยล่าสุดตำรวจนครบานสายไหมได้เข้าไปที่ห้องควบคุมผู้ต้องหา
ก่อนจะขอเบิกตัวใบเตยและแฟนนุ่มมาถ่ายรูปทำประวัติ
โดยทั้งคู่มีสภาพอิดโรยโดยใบเตยนั้นสวมใส่หน้ากากอนามัย
และใช้ผ้าขนหนูสีฟ้าปิดบังใบหน้านะครับ
ซึ่งเมื่อคืนวานนี้ตลอดการควบคุมตัว
เพื่อสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบานสายไหม
พ่อและแม่ของใบเตยไม่ได้เดินทางเข้าเยี่ยม
แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มาติดต่อเข้าเยี่ยมแล้วนะครับ

ว่าจะเดินทางมาอีกครั้งพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัว
และทีมทนายความในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับ
แต่ตำรวจก็ยืนยันหลักฐานชัดเจนจริงนะครับ
ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมงานของน้องใบเตยจะบอกว่าน้องใบเตยเนี่ย

เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ต่อไปนะคะคุณผู้ชม